สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ
วันนี้วันนี้วันนี้หนาวนิดนึง หนาวนิดเดียวนะคะ
แต่เน้นย้ำว่าช่วงเช้านะคะจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆเท่านั้นเองเนี่ย
ฉันมายืนรอสั่งอาหารอยู่แบบนี้ก็ได้รับอากาศเย็นเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้นะคะภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิเขาลดลงต่อเนื่อง
ภาคกลางก็ลดลงต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่วันละนิดวันละหน่อย
แต่ที่น่าเป็นห่วงวันนี้ก็คือภาคใต้นะคะเพราะว่าจะมีฝนตกรับปีใหม่
เอาระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่มกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะการตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศวันนี้ค่ะ
ช่วงเช้าพบกลุ่มฝนที่บริเวณจังหวัดสุราธานีและนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งนครศรีธรรมราชและสุราธานีเป็นหนึ่งในเก้าจังหวัดที่เขาเตือนระมัดระวังฝน
ในช่วงสุดสัปดาห์ต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะ
พัทธลุงปัตตานีสงขลากระบี่ตรังนราธิวาสและจังหวัดสตูลอีกด้วย
ลักษณะที่ทำให้เกิดฝนแบบนี้ก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ช่วงนี้เขากำลังแรงค่ะพัดลงมาพัดเอากลุ่มฝนมา
เน้นที่บริเวณอ่าวไทยเลยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเห็นไหมคะ
มีฟ้าฟ้าเขียวแดงนี่คือกลุ่มฝนจะตกแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน
แต่ว่าจริงแล้วนะคะจากการตรวจสอบเขาตกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วเขาจะตกยาวไปเลยค่ะตลอดสุดสัปดาห์
ระมัดระวังกันนะคะพี่น้องภาคใต้จุดไหนที่มีฝนค่ะคลื่นค่อนข้างสูง
สูงสองเมตรเพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางไปเที่ยวเกาะแก่งต่างๆ
ใน ทะเลอ่าวไทยเกาะเต่าอย่างนี้เกาะสมุยอย่างนี้
เอาระมัดระวังคลื่นด้วยนะคะเพราะว่าจะค่อนข้างสูงนะคะ
เอาพูดถึงเรื่องของฝนจนหมดไปแล้วทีนี้เรื่องของหนาวกันบ้าง
อย่าโทษดิฉันเลยโทษเส้นสีฟ้านี่เถอะค่ะ
ว่ามันจะหนาวหรือไม่หนาวอะค่ะก็แต่เขามาจริงไงคะ
เห็นไหมคะเข้ามาถึงตอนกลางของประเทศ
แต่ทำไมมันไม่ค่อยหนาวเพราะเขาเป็นพันสิบสี่เส้นยังไม่หนาวมาก
เส้นหนาวนู่นค่ะพันยี่สิบเดี๋ยวค่อยรอไปนะคะ
ต้องรอนะเดี๋ยวปีหน้านะต้องหนาวนะคะ
เอาทีนี้ค่ะภาคเหนือและภาคอีสาน
เตรียมร่างกายให้พร้อมเพราะอากาศจะหนาวแต่อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
แต่ภาคกลางกลางวันร้อนตับแลบกันไปเลย
เหนือเห็นบอกว่าหนาวเดี๋ยวไปเที่ยวกันหน่อย
ไปดูไฟบ้านเราไหมไปเปล่าไปนะ

นักท่องเที่ยวนอกจากเขาจะไปสัมผัสอากาศที่หนาวแล้ว
เพราะว่าจุดนี้เขาเรียกว่าเมืองสามหมอก

ต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ด้วย
เอาโคมล้านนาตะวันตกค่ะสองพันลูกอะค่ะ

ตอนกลางคืนสวยมาก

จากภาคเหนือไปภาคใต้
ภาคใต้ก็ดูไฟได้
ที่เบตงยะลาค่ะเนี่ย
แยกหอนาฬิกาถนนสุขยาง

และมีสาลาไฟกระพริบสีสันสวยงาม
หลายคนบอกต้องไปแล้ว
ปีใหม่แบบนี้แต่อย่าลืมนะคะ

เว้นระยะห่างกันด้วย

ไม่ได้งดก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของคนที่จะต้องขับรถ
ขับปลาไปขึ้นดอยขึ้นภู

แต่ดิฉันเนี่ยเตรียมมือถือมาสแกนแล้วเนี่ย

ยังไม่เสร็จเหรอโอ้ย
มาโมโหโกธาฉันเอาฉันเต้นรอแล้วกัน

อีกร้านหนึ่งรังนกรองช้ำ

ที่แน่มีแฟนแล้วนะครับแฟนรออยู่ที่บ้านเมื่อกี้